สวัสดีครับทำไมถุงพลาสติกแบบหูหิ้วที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง จึงกลายเป็นปัญหา ให้เกือบทุกประเทศทั้งโลก กำลังรณรงค์งดใช้กันอยู่ในขณะนี้
เพราะ เพราะผลร้ายผลเสียของการใช้ถุงพลาสติก เป็นปัญหาไม่ใช่ประเทศใดประเทศหนึ่ง เป็นปัญหาที่ทั้งโลกร่วมกัน
โดยเฉพาะ เมื่อมันไปเป็นขยะ อยู่ในท้องทะเลและมหาสมุทร ทะเลและมหาสมุทรเนี่ยมันเชื่อมถึงกันหมด
ประเทศใดประเทศหนึ่งแก้ปัญหาได้แต่ประเทศอื่นเขาไม่แก้ มันก็ไม่มีประโยชน์
สังเกตไหมครับในการประชุมระดับนานาชาติตอนหลังเนี่ย ผู้นำประเทศเขาหยิบเรื่องนี้มาคุยกัน
แม้กระทั่งการประชุมอาเซียนที่ผ่านมาเนี่ย ก็หยิบเรื่องนี้มาคุยกัน ว่า ทุกประเทศต้องเริ่มต้นที่จะไม่ใช้และไม่ทิ้งถุงพลาสติกลงทะเล
จริงไม่มีใครตั้งใจจะทิ้งลงทะเลหรอกครับ แต่ว่าเป้าหมายปลายทางถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยมันเริ่มจากเรามาใช้ที่บ้าน
อ้าวเราทิ้งขยะไปส่วนหนึ่งก็เป็นขยะส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เลี่ยราด แล้วก็ลงไปในท่อ จากท่อมันลงไปในคลองจากคลองมันลงไปในแม่น้ำจากแม่น้ำปลายทางมันคือ ใต้ท้องทะเล
ก็เป็นผลกระทบ ผลกระทบอะไรบ้างล่ะที่เราเห็นเห็น ก็คือว่า เราได้ข่าวมาเป็นระยะระยะใช่ไหมครับ ว่าสิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ยโดยเฉพาะที่เขาสงวนกันมากโลมาและวาฬ
กี่ตัวแล้วล่ะครับ ที่ ลอยมาติดหาด แล้วก็เสียชีวิต พอไปผ่าท้องดูโอ้โหแต่ละตัว มีขยะ
พลาสติก อยู่ในท้องเนี่ยไม่รู้ตั้งกี่กิโล เป็นอาการเดียวกันหมด เพราะสัตว์พวกนี้เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาก็คิดว่าอาหาร กินเข้าไปกินเข้าไปมันก็ย่อยไม่ได้ในที่สุด ก็ก็ตาย
ดูสิครับสัตว์หายากเหล่านี้ต้องไปตาย แล้วสุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันตรายกับสัตว์อย่างเดียวนะครับ มันเป็นอันตราย
กับมนุษย์ด้วย ผมได้คุยกับคนคนหนึ่งชื่อคุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้ง คุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งเนี่ยเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณนิเวศที่ท่านเห็นในจอเนี่ย

ปลาที่อยู่ในท้องทะเลเนี่ย มันไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอาหารมันถ้ามันกินขยะพลาสติกที่ตกตะกอนอยู่นานๆเนี่ย

อยู่ในเนื้อปลา คนไปกินข้าวไปกินปลาข้าว ก็เท่ากับว่า เหมือนได้กิน ขยะพลาสติกไปด้วย แล้วพลาสติก
เนี่ยมันทำมาจากอะไรสารเคมีทั้งนั้นครับ ที่ประกอบกันด้วยพลาสติกเนี่ยสารเคมีทั้งนั้น เท่ากับว่า
เรากินปลาก็เหมือนกินสารเคมีเข้าไปด้วยอันนี้เป็นผลกระทบในทางยาวอันนี้ไม่เกี่ยวกับสัตว์แล้ว
เราก็ได้รับผลกระทบด้วย ทีนี้ คำถามว่าทำไมโลกมาตื่นตัวเอาตอนนี้ ท่านดูข้อมูลนี้ครับ เพราะว่า
ปริมาณการผลิต และการใช้ถุงพลาสติกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว ท่านดูข้อมูลนี้ กรมควบคุมมลพิษพบว่า
ปริมาณการใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วในประเทศไทยมีจำนวนมากถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านใบต่อปี
โดยถุงพลาสติกหูหิ้วมาจากสามแหล่งใหญ่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากตลาดสดเทศบาลเอกชนและแผงลอยนี่
ส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากร้านของร้านของชำ และที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อ
แล้วพบว่าในพื้นที่กรุงเทพมีการใช้ถุงพลาสติกเฉลี่ยมากที่สุดเท่ากับวันหนึ่งเนี่ยแปดใบ ต่อวัน
คนหนึ่งนะ ก็ทำให้มีปริมาณขยะพลาสติกมากถึง แปดสิบ ล้านใบต่อวัน
ฉะนั้นก็เลยมีการประเมินกันว่า ถ้าแคมเปญงดใช้ถุงพลาสติก มันใช้ได้เนี่ยมันเป็นไปตามเป้า
มันจะทำให้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย คาดว่าจะสามารถลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วได้มากถึง เก้าพัน ล้านใบต่อปี
ล้านใบนี่คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะถุงพลาสติกทั้งหมด

คนยังไม่ค่อยรู้ครับ
โดยเฉพาะคนต่างจังหวัด
มันก็เลยมีข้อเสนอจากคนคนหนึ่งชื่อวราวุธอุ่นใจประธานสมาคมผู้ค้าปลีก
คุณวราวุฒิกับคณะของเขาเนี่ย
เขามีข้อเสนอถึงรัฐบาลหลายข้อ
รัฐบาลต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงให้แพร่หลายมากกว่านี้
เพราะข้อมูลการสำรวจคนยังไม่รู้เท่าที่ควร ข้อมูลที่
น่าสนใจเนี่ยเขาบอกถุงพลาสติกหูฮิ้วที่มาจากซุปเปอร์
มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อที่บอกเมื่อกี้ มีเพียงหนึ่งในห้า
เองนะครับ แต่ว่าที่ใช้กันมากที่สุด ตลาดสดตลาดเทศบาล
ทั้งหลายใช้กันมากที่สุดเราซื้อมะนาวสองลูกก็ได้ถุง
พลาสติกแล้วซื้อไข่สองใบก็ได้ถุงพลาสติกแล้ว ใช้กัน
มากที่สุดไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ต และไม่ใช่ ร้านสะดวกซื้อ
แล้ว ฉะนั้นไอ้การรณรงค์กันในห้างเนี่ยอย่างเดียวไม่ได้
ผลครับ คนที่ไปห้างเนี่ยเขารู้ แต่คนที่ไปซื้อของตลาดสด
ตลาดนัดทั้งหลายเนี่ย แม่ค้าก็ยังไม่รู้ ชาวบ้านต่างจังหวัด
ก็ยังไม่รู้ว่าเขารณรงค์กัน ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้อง
ทำก็คือว่า ต้องรณรงค์ให้ทั่วถึงมากกว่านี้ยอมจ่ายเงิน
ครับ ยอมจ่ายเงินทุ่มงบลงมาทำโฆษณาประชาสัมพันธ์เอาให้
รู้กันให้ทั่ว นี่วันก่อนผมไปศูนย์ราชการ เออเดินผ่านไปที่เขา
เรียกอะไรกรมทรัพยากรชายฝั่ง เห็นเขาเขาติดป้ายเป็นโปสเตอร์อยู่
หน้ากรมของเขาเลยเป็นป้ายใหญ่ อ่าเดี๋ยวให้ภาพเนี่ยให้ดูภาพ
เตรียมถุงผ้าให้พร้อม แล้วเขาก็มีบอกว่าให้ห้างสรรพสินค้า
จะไม่ไหนแล้วนะอีกป้ายหนึ่งบอกว่าเป็นเขาดาวน์เลยอีกกี่วัน
เตรียมถุงผ้าให้พร้อม ถามว่าข้อความแบบนี้ นอกจากท่านจะติดไว้หน้ากรม
ท่านไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้าน ที่ไหนเขารู้มั่งครับ ก็คงได้คำตอบว่าไม่มีงบ
ฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลและกระทรวงทรัพยากรต้องทำคือ ต้องทุ่มเทงบโฆษณาลงมา
ผ่านสื่อไหนก็ได้ ผ่านหนังสือพิมพ์ผ่านโทรทัศน์ลงทุนหน่อย
ให้คนตื่นตัวให้เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
มันถึงจะได้ผล ลำพังแต่ ไปจัดอีเวนต์ให้รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชา
เมื่อวานนี้ก็ไปลงพื้นที่ไปที่ห้าง อย่างนั้นไม่พอครับ
อย่างเดียวนี้ไม่พอมันจะต้องต้องทำให้คนต่างจังหวัดรู้ด้วย
และอย่างที่บอกครับ ว่าการใช้ถุงพลาสติก มากที่สุดไม่ใช่ในห้าง
ในห้างเซเว่นร้านสะดวกซื้อทั้งหลาย
เนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อกนั้นตลาดสดร้านโชว์หวยตลาดสดตลาดเทศบาล
ตลาดทั้งหลายที่ชาวบ้านเขาไปซื้อกันในต่างจังหวัด
อันนั้นแหละเป็นแหล่งที่ ใช้ถุงพลาสติกมากที่สุด
แต่ปัญหาคนไม่รู้อ้าวพอคนไม่รู้มาตรการนี้จะทำยังไง
ฉะนั้นตอนนี้เริ่มต้นดีแล้ว
อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกคือต้องพกถุงผ้า
เราไม่รู้นี่เราจะเข้าห้างเมื่อไหร่
ใส่ไว้ในรถ ถึงเวลาขึ้นมาก็ลง
แล้วแตกเสียงตอบรับเมื่อวานก็ดี
ผมไปถาม คนที่เขาขายของแคชเชียร์
แคชเชียร์บอกว่าพอบอกว่าไม่มีถุงให้
คนที่ซื้อของเขาก็อ้าวเข้าใจค่ะไม่
แรกนี่เขาบ่นเขาหงุดหงิดว่าเอ้า
ซื้อตั้งเยอะแยะแล้วไม่มีถุงให้จะให้ทำทางไง

แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยลองไปเดินถามถามแม่ค้าถามถามคนแคชเชียร์ที่ห้างดู
เขาบอกคนเข้าใจ

คนทั้งประเทศจะต้องร่วมมือกับเรื่องนี้
เพราะว่านี่คือสิ่งที่จะกระทบและเป็นปัญหาวนมาถึงมนุษย์จนได้นั่นแหละครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ ปีใหม่ มาช่วยกันรณรงค์ทำสิ่งดีๆด้วยกันครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณก๊อฟครับ ครับขอบคุณ ด้วยนะครับ
ก็เห็นด้วยครับถึงแม้จะมีการออกไปโปรโมทแต่มันยังไม่เพียงพอ
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านไม่ทราบพนักงานออฟฟิศยังไม่ทราบเลยครับ
เมื่อเช้ายังไปซื้อของยังงงว่าอ้าวไม่มีถุงแล้วเหรออะไรแบบนี้นะฮะ
คือเรื่องพวกนี้คุณทัศนัยให้เขารู้อย่างเดียวไม่พอ
ให้รู้แล้วให้เขาเข้าใจแล้วให้เกิดกระตุ้นให้เขาจบการร่วมมือด้วย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ